โอ้โหเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เขาบอกว่า ตัดเน็ตก่อนนะ ต้องตัดเน็ตแล้วล่ะ
ตัดเน็ตใครอะ ตัดเน็ตคุณโทนี่ครับ เออ
นายทักษิณชินวัตรหลังจากมีการโพสต์ขออนุญาตเป็นคำรบที่สอง ค่ะ
เป็นคำรบที่สองเพราะว่าขออนุญาตอีกครั้งอืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลาน
ในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนวันเกิดผม ขออนุญาตนะครับ
เกือบสิบเจ็ดปีแล้วที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวผมแก่แล้ว
ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้มั้งนะ นะครับนายทักษิณจะมีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีครับ
อีกสองสองชั่วโมงต่อมาคนตัดเน็ตไม่ทัน ทวิตอีกครับ ทวิตอีกนะ
ข้อความบอกว่าไม่ต้องกลัว ว่าผมจะเป็นภาระให้พรรคเพื่อไทย
ผมจะเข้าสู่กระบวนการกฎหมายและวันที่ผมกลับ
ก็ยังเป็นช่วงรักษาการของพลเอกประยุทธ์อยู่
ทั้งหมดคือการตัดสินใจของผมเองด้วยความรักผูกพันกับครอบครัว
แผ่นดินเกิดและเจ้านายของเรา ครับ เจ้านายของเรา อืม
วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานายทักษิณเคยทวิตบอกว่า
ยินดีที่ได้หลานคนที่เจ็ดจากคุณอุ้งอิงแผ่ทองทันว่า
ผมต้องขออนุญาตกลับบ้านไปเลี้ยงหลานนั่นคือการขออนุญาตคำรบแรก
คือขออนุญาตสองครั้ง แต่ที่พูดเรื่องจะกลับไทยเนี่ย อืม
หลายรอบแล้ว เป็นสิบแล้วนะ หลายรอบแล้วนี่ นั่นนะสิ
ยี่สิบครับน้ำแข็ง ยี่สิบครับน้ำแข็ง อ๋อยี่สิบใช่ไหม
ย้อนไปดูก่อน นับตั้งแต่นายทักษิณเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
และถูกรัฐประหารในวันที่ สิบเก้า กันยายน เคยกลับประเทศไทยครั้งหนึ่งจำได้ไหม
จำได้ไหม หลังถูกยึดอำนาจกลับมา ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า อ่า
มีภาพสำคัญจะถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ทางการเมืองก็ได้
นี่ครับ ก้มกราบแผ่นดินก้มกราบแผ่นดิน
ต่อมาก็เดินทางไปดูกีฬาโอลิมปิกเกมส์นะครับ
ที่กรุงปักกิ่งวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
แล้วก็ยังไม่ได้กลับมาประเทศไทยอีกเลย
จากนั้นก็บอกว่าจะกลับประเทศไทยหลายครั้งนะครับ
เอาเอาตัวอย่างนะ สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองวิดีโอคอลมา
จำได้ไหมตอนนั้นการชุมนุมของคนเสื้อแดง
ถ้าวันไหนเสียงปืนแตกผมจะนำประชาชนเดินเข้ากรุงเทพ
ต่อมา ยี่สิบหก กรกฎาคม
นายทักษิณวิดีโอคอลว่าอยากกลับบ้านสงสารคุณหญิงพจมาน
มีนาคมสองพันหกสิบหกเปิดใจกับสื่อญี่ปุ่นว่า
หลังเลือกตั้งจะกลับไทยพร้อมรับโทษจำคุก
ถ้านับรวมแล้วนะครับนะครับที่ทีมงานไปตรวจสอบมา ยี่สิบ ครั้ง
ขณะที่คนที่ถูกเอ่ยถึงในทวิต
อย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีปฏิกิริยาท่านเป็นยังไง

ไม่มีดิวลงดีรับอะไรข้อตกลงรับอะไรไม่มี
ถ้าจะกลับมาต้องดูว่ากลับมาด้วยเหตุผลอะไร
และเป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมท่านบอกท่านไม่ขอยุ่งเกี่ยวครับ
สอดคล้องเลยสอดคล้องกับมือกฎหมายของรัฐบาล

มนตรีที่ระบุว่าหากนายทักษิณกลับมา
คดีไหนที่สารตัดสินแล้วนายทักษิณจะต้องรับโทษสถานเดียวครับ
ที่ท่านรัฐมนตรียุติธรรมคนก่อนท่านเคยไปให้ข่าวว่า
นักโทษที่ไหนก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรือนจำ
โดยประกาศให้เป็นเสมือนหนึ่งที่รัฐเป็นเรือนจำเนี่ยอันเนี้ยท่านเป็นนโยบายสมัยของท่านแต่ว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรเป็นรูปธรรมมันจึงยังไม่มีจึงต้องเข้าสู่สถานควบคุมของทางราชการคือเรือนจำ คุมที่บ้านไม่ได้ เรือนจำก่อน มาถึงจุดนี้คุณผู้ชมอาจจะถามเบิร์ตจากหน้าจอทีวีหน้าจอมือถือ แล้ว นายทักษิณเขามีคดีอะไรอยู่บ้างล่ะเบิร์ต
คนดูจำไม่ได้แล้วคดีที่หนึ่ง ให้นอมินีถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัด
มหาชนโทษจำคุกห้าปีไม่รอลงอาญา คดีที่สองทุจริต ค่ะ
โครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้ายสามตัวสองตัวหรือหวย
บนดินจำคุกสองปีไม่รอลงอาญา คดีที่สาม คดีให้ธนาคาร
เพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือที่
เรียกว่า เอ็กซิมแบงค์ อนุมัติเงินกู้สินเชื่อ สี่พัน ล้าน
บาทแก่รัฐบาลสหภาพพม่าในตอนนั้น จำคุกสามปีไม่รอ
ลงอาญา อันนี้สามอันที่พี่เบิร์ตบอกมานี่คือยังไม่
หมดอายุความทั้งนั้นเลย ยังยังแล้วอะไรที่หมดมี
เหรอมีมีเหรอคดีที่หมดแล้วคุณผู้ชมลืมคดีนี้ไปแล้ว
จัดซื้อที่ดินย่านรัชดาอันนี้แหละที่หมด
อายุความไปแล้วนี่คือความเคลื่อนไหวครับ ค่ะ